รายงานข่าวด่วนเข้ามาค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อเวลาประมาณตีห้าสิบนาที
มีรายงานว่ามีคนเห็นดวงไฟขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
พุ่งมาจากบนท้องฟ้าจากแนวทิศตะวันออกพาดมาทางทิศตะวันตก
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นดาวตกนะคะ มีคนพบเห็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นแสงบนท้องฟ้า
เหมือนเป็นลุกไหม้เป็นแสงส่องสว่างเคลื่อนที่เร็วมากค่ะ
แล้วก็แตกออกเป็นสามดวง หลังจากนั้นค่อยๆหายไปจากท้องฟ้านะคะ
ซึ่งมีผู้รายงานการพบเห็นลูกไฟดังกล่าวเข้ามาในไทยรัฐทีวี
จากท้องฟ้าในจังหวัดสุพรรณบุรี จันทบุรี นครปฐม ราชบุรี
และในกรุงเทพหานครหลายเขตนะคะ ที่ตลิ่งชันที่บางกอกน้อยที่ลาดพร้าว
เดี๋ยวในช่วงของคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ รู้ก่อนร้อนหนาวต้องถามกันหน่อย
เดี๋ยวน่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเป็นดาวตกจริงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ที่เห็นนั้นเกิดจากอะไรกันแน่